มาติดตามความพร้อมล่าสุดก่อนที่ไทยจะอุ่นเครื่องกับทางเอสโตเนียนะครับ
ตามไปทินฟีฟ่าไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับในค่ำคืนนี้เวลาห้าทุ่มตรงนะครับ
ซึ่งมาโนโพลกิ้งก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ
พร้อมกับกฤษฎากาแมนกัปตันทีมในชุดนี้
โน่บอกว่าก็มีหลายปัจจัยที่ไม่อยากเอามาเป็นข้ออ้าง
ว่าจะเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้มาตามที่ต้องการหรือว่าอากาศที่มันหนาว
ก็พยายามมุ่งสมาธิไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดมากกว่า

ทั้งจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียเนี่ยมีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว
เฉพาะเรื่องของร่างกายที่เหนือกว่าทีมไทยชัดเจน
พยายามจะเน้นกับนักเตะในทีมให้เล่นตามถนัดคือครองบอลให้ได้ดี

ส่วนเรื่องของการเดินทางมาโน่ก็บอกว่า
แน่นอนมันเป็นการเดินทางที่ดีที่สุด
ที่สมาคมได้จัดไว้ให้ไม่ใช่ข้อแก้ตัว
มาถึงตอนนี้ก็มีความพร้อม สอง วันก่อนแข่ง
ได้ฟื้นฟูร่างกายเต็มที่ทุกคนก็กลับมาสมบูรณ์แล้วนะครับ
ส่วนกิจสดากาแมนกัปตันทีมชาติชุดนี้ก็บอกว่า

ก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งคือทำให้รู้ว่าห่างจากยุโรปมากแค่ไหน

เป็นตลกร้ายเลยก็คือบอกว่าระหว่างทางได้ข่าวว่า
คุณหาจอดแวะกินแมคโดนัลกันเนี่ยครับ
ตามภาพที่เห็นก็ตอบแบบเขินนะครับนักกีฬาก็บอกว่า
ก็เป็นเรื่องราวระหว่างทางจังหวะมันหิวก็เลยแวะกินพอดีนะครับ
ก็เป็นโอ้ซีนใหญ่เหมือนกันที่ถือว่าเป็นไวรัลนะครับ
อีกหนึ่งคลิปเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องจังหวะนี้ที่
นักข่าวสื่อของเอสโตเนียถามไป
ส่วนการซ้อมครั้งสุดท้ายครับก็เน้นการยิงประตูลูกตั้งเตะภาย
ใต้อุณหภูมิเจ็ดองศาเซลเซียสใช้เวลาฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมง
ฝึกซ้อมขาดเพียงแค่ฉัดมงคลเรืองธนโรธนะครับ
มีอาการป่วย นอกนั้นสมบูรณ์เต็มที่ครับ
ส่วนโทมัสเฮเบลลี่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเอสโตเนียนะครับ
ก็บอกว่าเกมกับทีมไทยจะขาดสองตัวเก่งแดนกลาง

แล้วก็มาคุสภูมิกลับไปสโมสรนะครับ

ส่วนการเจอกับทีมไทยไม่ใช่งานง่าย

ไทยมีความเร็วอยู่บ้างอาจจะไม่ได้มากนัก

ก็มีหลายคนที่ต้องจับตามอง

ซึ่งเคยเล่นในไทยก็จะให้ข้อมูลจุดนี้นะครับ

ในศึกฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตอนนั้นชนะไป สองหนึ่ง จากการเหมาคนเดียว สอง ลูกของพิพั

กันในรายการ Kings Cup ครั้งที่ สามสิบห้า ก็เจอกันตอนนั้นเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนโดนจุดโทษไทยชนะเอสโตเนียไป สี่ต่อสาม ครับ คาดการณ์สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ

แต่ว่าผมเก่งว่าเนี่ยอาจจะเป็นหลังสี่ก็ได้นะครับ

นัดที่แล้วเท่าไหร่นะครับปรับเปลี่ยนเล็กน้อย
ประตูเป็นกัมพลปฐมอักกุลนะครับ

แล้วก็ซ้ายบดินผาลากองกลาง
พิธีวัฒน์กับทางวีรเทพแล้วก็สามประสานแดนหน้า
ชานรงค์ธีรศักดิ์แล้วก็ปุรเชษฐ์ทอดสนิท

คนไทยก็ส่งใจเชียร์กันได้นะครับมา

ร่วมส่งใจเชียร์ทัพช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทย

เริ่มถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐ สี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ

ย้ำอีกครั้งหนึ่งมาร่วมเชียร์ไทยให้กึกก้องผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ